สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกันต่อนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
เริ่มต้นกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ
จากการตรวจสอบตอนนี้ภาพรวมลักษณะอากาศ
ลักษณะฟ้าฝนที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ประเทศไทยของเรา
หลังจากนี้เป็นต้นไปค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียวนะครับ
ภาพรวมหลักตอนนี้ปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยของเรา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหย่อมฝนที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก
ตอนนี้ก็เลื่อนขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนแล้วนะครับ

นอกจากนี้ครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกก่อนหน้านี้
ทำให้พื้นที่ภาคเหนือมีทั้งกลุ่มเมฆมีฝนตก

ตอนนี้ก็มีลักษณะการเลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุม

ในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะยังมีกลุ่มเมฆ

บางจุดบริเวณทางตอนบนอาจจะมีฝนตกอยู่บ้างนะครับ
ส่วนถ้าหากดูในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง

โอกาสการเกิดฝนก็จะน้อยลง

ลักษณะการตกของฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง

หลังจากนี้จะสังเกตว่าค่อยเขยิบขึ้นไป

สีแดงสีเหลืองนั้นก็แทบจะไม่มี
ปรากฏในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ

จากการเก็บข้อมูลตลอดระยะ

มีโอกาสเกิดพายุทั้งหมด ยี่สิบ ลูกนะครับ

วันที่สิบ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับมีโอกาสเข้าสองลูก
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ครับ
พายุส่วนใหญ่นั้นเข้าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับเก้าลูกด้วยกัน
ช่วง๒๑ถึง๓๐เนี่ยนะครับ
เลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนเป็นส่วนใหญ่

เลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นี่คือภาพรวมสถานการณ์พายุ หกสิบห้า ปีที่เคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองไทยของเรา

สถานการณ์พายุยังคงต้องจับตามองนะครับ
และที่สำคัญพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างผลกระทบในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในระยะนี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยกับการติดตามพยากรณากาศด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ